วันนี้นะคะพ่อและแม่ของเด็กอายุสิบสี่ปีเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
ซึ่งถูกพบเป็นศพอยู่บริเวณริมถนนพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วไม่เชื่อ
เพราะว่าตำรวจสพธวัฒนบุรีสรุปคดีนี้บอกว่า
ลูกชายคุณเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตพ่อกับแม่ไม่เชื่อนะคะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของเพื่อนที่รุมทำร้ายร่างกาย
แล้วเอาศพไปทิ้งที่บริเวณนี้พยายามหาหลักฐาน
จนไปพบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนหน้านี้ร้องเรียนกองปราบ
และล่าสุดวันนี้ไปร้องเรียนพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผบตร.
อยากจะให้รื้อคดีขึ้นมาตรวจสอบใหม่หน่อยค่ะ
โดยการไปครั้งนี้ไปพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
พาพ่อคือนายสุริยาศรีทรงและนางสาวเจียมสิริสุข
เป็นสองสามีภรรยาและเป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะมาจากร้อยเอ็ดเลยค่ะ
ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองพบตร.
บอกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะครับ
ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีเด็กชายกฤษดาศรีทรงอายุ สิบสี่ ปี
บุตรชายที่ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ริมถนนร้อยเอ็ดอาจสามารถ
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
โดยพ่อกับแม่เชื่อว่าไม่ได้เป็นอุบัติเหตุ
น่าจะเป็นการฆาตกรรมแล้วเอาศพไปทิ้งอำพรางคดี
แต่ตำรวจสพธวัฒน์บุรีลงความเห็นไว้แบบนั้นนะคะ
จากนั้นจากวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ผ่านมาอีกประมาณ หนึ่ง เดือน
คือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย
นายสุริยาผู้เป็นพ่อเคยมาร้องขอให้ตำรวจกองปราบปรามมากรุงเทพเลยนะ
ให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายให้หน่อย
จนมีเจ้าหน้าที่จากกองปราบลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้แล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปโดยตำรวจจากกองปราบบอกว่า
พยานหลักฐานไม่เพียงพอ ผ่านไปหนึ่งปีกว่าๆจนมาถึงวันนี้
เดินทางมาขอความเป็นธรรมต่อรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
เพื่อให้มีการโอนคดีมาอยู่ในความดูแลของตำรวจกองปราบ
หรือมีการตรวจสอบสำนวนคดีใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น
โดยสิ่งที่ครอบครัวนี้นำมาคือภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่จะเห็นว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วจะสังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะขี่มา
และหลังจากนั้นเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยนั้น
แต่สิ่งที่เขาสังเกตเห็นจากภาพกล้องวงจรปิดนี้คือ
เห็นว่ามากันสามคน
คนข้างหน้าเป็นคนขี่คนข้างหลังเป็นคนซ้อน
แต่สังเกตว่าตรงกลางเนี่ยมันมีขาที่เหมือนจะไม่มีแรงแล้ว
เป็นศพแล้วหรือเปล่าเนี่ยยื่นออกมาแล้วมีลักษณะเอาเสือเนี่ย

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่พ่อเอามามอบให้แล้วยืนยันว่านี่เป็นหลักฐานสำคัญ
โดยสงสัยว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นแม่ ของผู้ต้องสงสัย
และด้านหลังสุดที่อุ้มศพไว้ประคองศพไว้ไม่ให้ตกจากรถจักรยานยนต์
เป็นพ่อของผู้ต้องสงสัยนะคะ
ครอบครัวนี้ได้กล้องวงจรปิดมาเพราะมีเพื่อนคนหนึ่ง
ของลูกที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาเล่าให้พ่อฟัง
บอกว่าจริงแล้วพ่อมาแอบกระซิบพ่อแบบนี้นะ
วันนั้นไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรอก
แต่ว่ามีกลุ่มชายชะกันต้องสงสัยหกคน
ทำร้ายร่างกายทุบศีรษะ
แล้วก็ลากขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไป
โดยมีคนขับแล้วก็มีคนซ้อนประกบศพลูกอยู่
แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงจุดที่พบศพ

ครับเขาเห็นเหตุการณ์อยู่อยู่นั่นแหละ
คือเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่ไปนั่นน่ะ

ครับเพราะเขาเป็นคนที่ที่พูดไม่ชัด
เราเป็นคนค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ยิน
เพื่อนลูกชายถึงได้หนีรอดออกมาได้

เพราะหนึ่งในในกลุ่มนั้นมีญาติของเขา
ส่วนมากก็เป็นญาติของเขาที่ทำร้ายลูกชายผม
นับจนถึงวันนี้นะคะศพของลูกชายเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้ว
ครอบครัวได้ทำพิธีชาปนกิจไปแล้วนะคะ
แต่ว่ามีหลักฐานสำคัญอยู่สองอย่าง
อย่างแรกที่คุณผู้ชมดูไปแล้วภาพจากกล้องวงจรปิด
อีกหนึ่งอย่างคือใบสรุปสาเหตุการเสียชีวิตจากนิติเวทย์
โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งข้อสรุปที่ กรอกไว้ก็คือ
เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายด้วยของแข็ง
คุณพ่อก็ได้หลักฐานสำคัญสองอย่างนี่แหละ
มามอบให้กับพลตำรวจเอกศีวรานะคะ